เมื่อวานนี้วันวาเลนไทยค่ะหลายต่อหลายคู่นะคะ
ก็ใช้โอกาสดีนี่แหละเปิดตัวคนรู้ใจอย่างเป็นทางการไปเลย
แต่ที่สร้างเซอร์ไพรส์ที่เรียกได้ว่าทำเอาสาวน้อยสาวใหญ่เนี่ย
ช็อกกันกลางดึกก็คือพระเอกหนุ่มเจ้าเสน่ห์อย่างพี่ป้องนวัดนี่แหละค่ะ
คือจู่ก็มีการโพสต์อินสตาแกรมส่วนตัวด้วยรูปดอกกุหลาบ สี ขาวในอินสตาแกรม คือตกใจ มาก
นี่เป็นรูปนี้คุณผู้ชมดูไปเลยพร้อมกับแคปชั่นสุดหวานที่เขียนว่า
ไม่โสดแล้วนะรู้ยัง
แล้วก็มีการแท็กชื่อไปหาไฮโซสาวคนหนึ่งที่มีชื่อว่าเอ๋ยธัญวัลย์ด้วย
นี่ค่ะนี่คือรูปของฝ่ายหญิงนะคะ
ขณะที่ฝ่ายหญิงเองก็โพสต์ภาพถือช่อดอกไม้สีขาว
ลงในไอจีของตัวเองเช่นเดียวกันก็คือภาพนี้ที่เราเห็นกันไป

ต่อมาเจนนี่เทียนโพสุวรรณก็มีการลงคลิปวิดีโอขณะที่อยู่ในกองถ่ายกับหนุ่มป้อง
ซึ่งหนุ่มป้องก็ชี้แจงแบบเขินว่า
ไม่รู้เหมือนกันว่าใครแกล้งหรือว่าโดนแฮ็กกันแน่
เพราะตัวเองไม่ใช่คนสวีท
ไม่ได้ไม่คิดว่าตัวเองเป็นคนทำอย่างนั้นอยู่แล้ว

จริงๆบอกเลยก็ได้จริงๆไม่ไม่ได้ไม่ได้ลงนะครับเพราะไม่รู้โดนแฮ็กหรือว่า ใครแกล้งไม่รู้นะครับแต่ อย่างเพื่อนๆก็บอก
กันว่าคำพูดแบบมันไม่ใช่ตัวผมเลยอย่าอย่าอย่าอย่ามาพี่ป้อง อย่าแก้ตัวแก้ตัว ไม่ใช่

มีมี เมียหนึ่งคนไหน เมียสอง จริงๆเมียเมียนี่ไงเมียเมียเมีย เมียสองล่ะ